คุณเหรอ ไม่ใช่ผมแต่หมายถึงว่า
บางทีเราไปเจอกับสิ่งที่เราทำให้เราตกใจขวัญอ่อน

เป็นสุนัขที่ขี้กลัวขวัญอ่อนจริงเลยเช
น้อง
ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า
เห็นไง ถอยไกลด้วย แล้วยังไงรู้ไหม ถอยไกลด้วยสองขา
เจ้ามนุษย์หัวเราะขำกากเลย
โอ้โหแต่ไม่เคยเห็นจริงนะ
หมาเดินสองขาถอยในท่าแบบนี้

เฮ้ยมันใส่เกียร์ถอยหลังได้ด้วย นี่นี่ ดูดิโอ้ ถ้าไม่ตกใจจริงทำไม่ได้ นะ

มนุษย์ก็เลยเอาคลิปนี้มาทำเป็นการถอยเข้าถอยออกถอย
น่ารักเนอะน่ารักก็น่ารักตลกก็ตลก
อย่างนี้หลายคนเขาเป็นธาตุสุนัขใช่ไหม
เลี้ยงมาเนี่ยก็จะคิดอยู่แล้วแหละว่าสุนัขเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ตลกตลกจริง
จริงบางทีมันมีท่าทางมันมีมุมน่ารักของมัน
มันมีมุมที่เราแบบคาดไม่ถึง
กรรมแปลกที่แบบตลกออกมา
เยอะแยะนะยังไงคุณผู้ชมที่เลี้ยงเนี่ยน่าจะเข้าใจ
แล้วก็ถ้ามีคลิปน่ารักก็ส่งมาให้เราดูแบบนี้กันได้เหมือนกันนะคะ